กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าที่ยังไม่คืบหน้านะคะ
โจรรักโลกค่ะใช้ถุงผ้ากับปืนไปจี้ชิงทรัพย์ก็คือชิงทอง
ได้ทองไปน้ำหนักทองเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทมูลค่ากว่าสี่ล้านบาท
เงินสดด้วยนะคะสี่หมื่นบาท
ตำรวจวันนี้ลงไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไปดูซิว่าคนร้ายเนี่ยมาได้ยังไงพฤติกรรมพฤติการเป็นยังไง
ใช้เส้นทางอะไรหลบหนีเอาล่ะความคืบหน้าล่าสุดก่อน
ตอนนี้ยังไม่สามารถติดตามตัวคนร้ายได้เหตุการณ์เนี่ยเกิดเมื่อวานสักประมาณสองทุ่มนะคะ
สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่ ผู้หญิงสองคนเป็นพนักงานของร้าน
กำลังยืนให้บริการลูกค้าชายที่สวมหมวกแก๊ปสีขาว
คุณผู้ชมดูนะคะเนี่ยรายนี้โจรรักโลกนะใช้ถุงผ้าด้วย
มันรออยู่หน้าเคาน์เตอร์แต่จู่ระหว่างพนักงานไปหยิบสร้อยคอทองคำมาให้ดู
ผู้ชายคนนี้กลับหยิบปืนออกมาจากกางเกงที่พกมาด้วย
ขู่พนักงานบอกว่าให้หยิบทองที่แขวนอยู่ในตู้โชว์
ใส่ถุงผ้าที่เตรียมมาตอนนั้นเนี่ยนะพนักงานบอกว่า
โจรเนี่ยคือลักษณะใจเย็นมากเวลาผ่านไปนานกว่าสองนาที
ก่อนที่คนร้ายจะเก็บปืนแล้วสะพายถุงผ้าที่อยู่ภายในเนี่ย
คุณผู้ชมค่ะทองเต็มเลยนะแล้วเดินออกไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสองทุ่มของเมื่อวานนี้
ต่อมาพนักงานของร้านชื่อว่านางมะลิ มั่นจิตอายุ ยี่สิบห้า ปี
ก็มาให้ปากคำกับตำรวจสนบางพลัดเจ้าตัวแล้วก็เพื่อนร่วมงาน
ตอนที่มาเนี่ยนะคะอาการยังอยู่ในอาการผัดหวัดภาวะ
หลังให้ปากคำนางมะลิบอกว่าคนร้ายเป็นชายอายุสักประมาณห้าสิบปี
สูงสักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรทำทีเข้ามาเลือกซื้อทอง
แล้วก็ยื่นกระดาษที่มีข้อความข้อความหนึ่งให้อ่าน
จังหวะที่เธอก้มลงอ่านจู่คนร้ายก็ชักปืนออกมาข่มขู่
แล้วก็พูดว่าให้อยู่ในความสงบบังคับให้เอาทองใส่ถุงผ้า
ที่คนร้ายเตรียมมาเน้นทองเส้นใหญ่นะ
ระหว่างนั้นเธอก็พยายามหยิบทองอย่างช้า
เพื่อที่จะให้คนอื่นมามองเพื่อให้คนอื่นสังเกต
แต่ไม่มีใครมองเลยจนกระทั่งคนร้ายเนี่ยเห็นว่าเอ๊ะช้าผิดปกตินะ
หยิบทองใส่ถุงผ้าช้าผิดปกติเออ
สุดท้ายขู่อีกครั้งหนึ่งบอกว่ามีน้ำกรดนะ
เดี๋ยวจะหยิบน้ำกรดราดใส่หยิบทองมาเร็ว
เมื่อได้ทองจึงสั่งให้พวกเธอนั่งลง

ที่สุดแล้วคนร้ายก็ได้ทองรูปภัณฑ์น้ำหนักรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
มูลค่า สี่ล้านหกหมื่น บาทพร้อมกับเงินสดไปอีก สี่หมื่น กว่าบาทด้วยค่ะ
เขาก็ดูห้าบาทสามบาทพอใส่ข้อมือเขาเสร็จ
แล้วเขาก็ใส่ถุงคอห้าบาท
แล้วเขาก็ทำท่าเหมือนจะจ่ายเงินเขาก็เอากระเป๋ากระเป๋าของเขาที่เขาเอามา
เอามาวางไว้บนตู้แล้วเขาก็ทำท่าเหมือนจะจ่ายเงิน
แต่เขาก็หยิบใบที่เขาเขียนไว้ออกมา

เขียนว่าอย่าส่งเสียงดังมีน้ำกรด อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็
พอเขาหยิบกระดาษออกมาปุ๊บเขาก็ควักปืนออกมาหนู
ถ่วงเวลาคือหนูคิดว่าน่าจะมีคนเดินมามั่งอะไรอย่างนี้

เราก็เราช้ามากเราทำทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบว่าหยิบให้เขาช้ามากพี่
น่ายกย่องพนักงานเหมือนกันนะ
คือมีสติมากแล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้มันช้าลงกว่าปกติ
เพียงหวังว่าจะมีคนเดินผ่านมาแล้วก็เห็นพฤติกรรมของคนร้าย
แล้วก็มาช่วยเธอได้ทันแต่สุดท้ายคนร้ายก็รู้ตัวนะคะ
พนักงานร้านทองอีกคนหนึ่งก็ให้ข้อมูลบอกว่า
จริงแล้วนะคนร้ายรายนี้ก่อนหน้านี้ก็เคยเข้ามาทำที
มาดูลาดเหลาช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ลักษณะตอนนั้นคือผิดปกติเพราะคนร้ายรายนี้บอกว่า
ดูนะเดี๋ยวจะแสดงมายากลให้ดู
เพราะฉะนั้นเธอก็เลยจดจำใบหน้าของคนร้ายได้อย่างชัดเจน

ความคืบหน้าช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พื้นที่ไปร้านทองแห่งนี้แหละค่ะ
ไปสืบหาเบาะแสของคนร้ายเรื่องของเส้นทางการหลบหนี

จอดบริเวณที่หน้าห้างก่อนหลบหนีไปทางตลิ่งชัน
อย่างไรก็ตามนะคะตำรวจบอกว่าสิ่งที่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมก็คือ
กล้องวงจรปิดที่คนร้ายใช้เส้นทางหลบหนี
ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็ว
ส่วนอุปกรณ์ที่คนร้ายใช้ในการปล้น
อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเป็นปืนจริงหรือปืนปลอม
รวมถึงกระดาษที่คนร้ายเขียนขู่พนักงาน
ว่ามีน้ำกรดนั้นจะเป็นแค่การขู่หรือการทำให้ตกใจกลัว
ค่ะก็ขอให้จับได้โดยเร็วแล้วกันนะคะ